ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ริมถนนแถวแถวย่านดอนเมือง
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับบอกว่าเกิดขึ้นตีสามนะก็คืนวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคม
มีคนเจ็บสองคนคนขี่กับคนซ้อนแต่คนขับรถยนต์เนี่ยกลับลงมาใช้ปืนขู่เขา
ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บค่ะอ่าบทสรุปเป็นยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เห็นไหมฮะได้ยินเสียงขึ้นลำปืนไหมนะ
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะเก็บใส่เก็บปืนใส่ซองปืนที่ต้นขาขวา
ตกลงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ปปศนะค่ะ
เจ้าหน้าที่ปปศประจำด่านตรวจดอนเมืองนะครับ

ผ่านมาก็เห็นผู้ชายเสื้อดำในคลิปเนี่ย
กำลังทำแบบนี้อยู่เลยอะนะเธอเองทีแรกก็ทำหน้าที่พลเมืองดีนะช่วย
คนที่ลงมาจะช่วยกันเธอเห็นท่าไม่ดีก็ถอยรถมาจอดอีกฝั่งแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ รถเจ้าหน้าที่มานะฮะรถพยาบาลเนี่ยผู้ชายเสื้อดำก็ห้าม

ไม่ต้องช่วยคนขี่คนซ้อนนะ

มีมีสองคนนะฮะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยรถเขาบังอยู่ก็มองไม่เห็นนะฮะคนที่
มากับจักรยานยนต์เนี่ยวันนี้เราไปเจอในเก่งไกรสอนอายุสี่สิบสองปี
คนขี่จักรยานยนต์ที่ถูกชายเสื้อดำคนนี้พูดจาข่มขู่นะ
ครับ นี่ฮะคนขี่คนซ้อนเจ็บทั้งคู่เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
คือตีสามและตีสามของวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคมในเก่งเนี่ยขี่
จักรยานยนต์จะกลับบ้านพักย่านหลักหกที่อำเภอเมืองปฐุมธานี
มีในต่องในต่องแทร่หุ้นอายุสี่สิบนั่งซ้อนท้ายมาด้วย มาถึง
แถวถนนนาวงประชาพัฒนาหน้าซอยสิบเอ็ดในเก่งบอกว่าขี่รถชิด
ขอบทางด้านซ้ายถูกรถยนต์ชนท้ายอย่างแรงจนรถล้มกระเด็น
กันไปคนละทิศคนละทางนะหลังจากนั้นในเก่งกับในต่องก็
ค่อยลุกขึ้นมานั่งที่ฟุตบาทริมถนนแล้วคนขับรถก็คือ
ผู้ชายเสื้อดำในคลิปลงมาจากรถแทนที่จะมาช่วยมาต่อว่า
ด่าทอบอกว่าจะรับผิดชอบยังไงทำรถยนต์ของเขาพัง
เสียหายนี่ฮะทั้งสองคนบอกว่าวันนั้นยืนยันว่าไม่ได้ดื่ม
เหล้ามาเพราะปกติไม่ดื่มเหล้ากันอยู่แล้วแต่ฝั่งคนขับรถ
ยนต์นั่นแหละอาการเหมือนคนเมานะทั้งการเดินการข่มขู่การ
อวดเบ่งการใช้ปืนออกมาขึ้นลำนี่ฮะ เดี๋ยวฟังนะฮะทั้ง

ปกติครับไม่เร็วมากครับผม เป็นซ้ายครับผม ครับผม ไม่ มาเลน ยืนยันว่าซ้าย ขับเร็วไหมพี่
เร็วมากครับเรื่อยครับผม สี่ห้าสิบครับ วิ่งสี่ห้าสิบหก
แล้วอยู่ดียังไงครับเขามา อยู่ดีเขาก็มาชนข้างหลัง
ถนนมันลื่นถนนฝนเพิ่งตกไปด้วย ที่จำได้ครับ
เพราะว่ามึงต้องรับผิดชอบกูเลยนะสีกูถลอกจำได้แค่นี้

นี่บอกจะรับผิดชอบยังไงรถเขาสีถลอก

เก่งในบาดเจ็บศีรษะแตกเย็บห้าเข็มนะฮะ
ใบหน้าฝั่งขวาปากไหล่ซ้ายฝ่ามือทั้งซ้ายขวามีรอยถลอกหมดเป็นแผลหมด
หายปลาร้าหักด้วยนะครับส่วนต่องคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยตาซ้ายก็ปูดบวม
ศีรษะฝั่งซ้ายบวมเพราะว่ากระแทกพื้นลำตัวหัวเข่า
เท้าซ้ายก็ถลอกหมดนะครับช้ำหมด
ตกลงคนขับรถคู่กรณีในคลิปเนี่ยตามเจอแล้วนะครับ
ชื่อนายพาสกรรอยอินทรัศน์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นนักสืบนะฮะ
นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการของสำนักงานปปศ.
ประจำสนามบินดอนเมือง นี่ฮะตอนนี้ถูกต้นสังกัด
สั่งย้ายให้มาประจำส่วนกลางตั้งกรรมการสอบ
เพื่อเอาผิดทางวินัยข้อนี้แล้วนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการตั้งกรรมการสอบ
ได้ผลเป็นที่สิ้นสุดด้วยส่วนนี้คือภาพที่นายพาสกรเนี่ย
เขาก็ไปพบตำรวจสอนอดอนเมืองแล้วไปให้ปากคำ
วันนี้ให้ปากคำอยู่สองชั่วโมงได้ แล้วเขาก็บอกว่า
ก็ได้ขอโทษผู้เสียหายไปแล้วได้ไกลเกลี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เรียบร้อยแล้ว
ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความเขาก็มอบเงินทำขวัญให้กับในเก่งคนขี่รถ๑๕๐๐
แล้วก็จะซ่อมจักรยานยนต์ให้ด้วยรักษาพยาบาลให้ด้วย
มอบเงินทำขวัญให้ในต่องคนซ้อนหมื่นนึงเดี๋ยวจะรักษาพยาบาลให้ด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายพาสกรเขาบอกว่า
เนื่องจากคู่กรณีเนี่ยขี่รถปาดหน้าเขาแล้วมาเฉียวชนรถเขา
ก่อนที่จะเกิดการชนท้ายกันแล้วก็กระทบกระทั่งกัน
จากนี้ไปเรื่องชนใครผิดใครถูกขอปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายก็แล้วกัน
แต่ข้อหาก็ต้องถูกแจ้งนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะฮะ
เรื่องการคมขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บด้วย